ส่วนอีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาไปไหว้พระเสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่
ปีนี้ปีอะไร ปีกุลปีหมูใช่ไหม ใครที่เกิดปีหมูด้วยกันเหมือนกัน ปีกุล ใช่
คุณเหรอคุณเป็นหมูหรือเกิดปีหมู อ่าเป็นหมูด้วยแล้วก็เกิดปีหมู
ใครที่เกิดปีหมูเหมือนคุณชนะนะคะแนะนำเลยว่าอยากจะให้ไปไหว้พระไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่
ขึ้นเหนือไปสูงเลยสุดเลยจังหวัดเชียงรายค่ะ
ไปกันที่จังหวัดเจียงไฮ้เจ้า
สถานที่ที่ว่านี้บางคนอาจจะรู้แล้วอ๋อเลยนะคะแต่บางคนที่ยังไม่รู้นี่คือวัดพระธาตุดอยตุ้ง
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ชาวจังหวัดเชียงรายเองก็ได้มีการร่วมกันทำพิธีสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติธรรม
ไหว้สาสการะสืบชะตาหลวงฉลองสมโพธิองค์พระธาตุเจ้าดอยตุง
ในวาระครบรอบ สองพัน ปีพระเจ้าดอยตุง
โอ้โห เก่าแก่มากนะคะนี่คือพระธาตุเจ้าดอยตุง
เป็นสิริมงคลกับชีวิตแน่นอนค่ะคุณ
โดยเฉพาะคนที่เปิดเกิดปีกุลคุณชนะ ต้องไป

เขาว่ากันว่าที่นี่นะคะเป็นโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
และเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของภาคเหนือเลย
เชื่อว่าเก่าแก่มากแหละอย่างที่บอกไป
เพราะว่าสองพันปีสองพันปีจริงแล้วก็เป็นสถานที่
บรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุ
กระดูกหายปลาร้าของพระพุทธเจ้านั่นเอง
นอกจากนั้นนะคะชาวเชียงรายเองก็ยังได้มีการ
ตั้งขบวนแห่อันเชิญเครื่องสักการะ

ถวายองค์พระธาตุเจ้าดอยตุง
บนยอดดอยสูงอีกด้วย
เห็นหมอกอย่างนี้เขาไม่ได้มาขายไก่ย่างนะ
ไม่ใช่อันนี้คือหมอกจริงอากาศเย็นจริงคุณ

เพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็ค่อนข้างหนาวเย็นพอสมควร

ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่มาร่วมงาน
ก็พากันเดินจงกลมรอบพระธาตุเจดีสามรอบนะคะ
และก็จะใช้ผ้าสีเหลืองห่มรอบปฐมเจดี
เพื่อถวายบูชาพระบรมศาลีริกฐาตุของ
พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
ซึ่งอยู่บนยอดดอยตุงเลย

ที่มีคนตีอยู่ข้างบันไดนาคแบบดังกังวานไปเลยค่ะ
ซึ่งเขาก็เชื่อกันอีกว่าพื้นที่แห่งนี้นะ
เป็นสวนเทพารักษ์หรือแหล่งสถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ
คอยปกปักรักษาดอยตุงนั่นเอง
ใครที่กำลังหาสถานที่เสริมสิริมงคล

แต่ว่าอยากหาสถานที่เสริมสิริมงคลแบบนี้
ลองแนะนำดิฉันแนะนำเลยว่าให้ไปกราบไหว้สักการะกันดูโดยเฉพาะ

ครับโอ้โหเบรกนี้นี่

ด้วยการพาไปทำบุญ ถูกต้องนะหน้าเราสองคนนี้อิ่มไปหมดเลยคุณ